แต่เรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมจะพาทุกคนไป

สัตว์ที่ว่านี้บอกเลยนะว่าหนึ่งปีคุณจะจับได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ
มืดนิดนึงนะคะแต่ว่ามีแน่นอน
พาคุณผู้ชมตรงดิ่งมาบริเวณสวนลำไยแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ที่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีจ้ะ
ภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยชาวบ้านเขาจะถือไฟฉายมาใช่ไหม
แล้วมาส่องส่องไฟกันใช่ไหมตะคุ่มตะคุ่มอย่าเพิ่งตกใจนะดูนะเห็นไหมเขาเก็บอะไร
เขาเก็บอะไรเขาตามหาฟังเสียง

จักรจันทร์ผมชอบสวยด้วยน่ารักอีกต่างหาก

อันนี้จักรจันทร์
จักรจันทร์ที่เป็นตัวเนี่ยเห็นไหมเขามาจับกันอยู่เนี่ย
มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหายากนะคุณชนะ
เนื่องจากว่ามันจะปรากฏตัวออกมาให้จับเพียงปีละหนึ่งครั้ง

คือเราจะสามารถจับพวกมันได้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายน
ก็คือช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่จักรจันทร์จะโผล่ขึ้นจากใต้ดิน
เพื่อออกมาผสมพันธุ์

เราก็จะได้ยินเสียงจักรจันทร์แบบนี้ร้องแบบนี้นะคะ
คือพอถึงฤดูจับจักรจันทร์แล้วพวกชาวบ้านเขาจะเตรียมอุปกรณ์
เพื่อจับพวกมันไปประกอบอาหารหรือไม่ก็นำไปขาย

ครับ น่าจะมีไข่อะ

ทอดลาบยำตำแกงอุ้ยเยอะอะ

คือเมนูเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายนะคะ
ก็เป็นเมนูเด็ดประจำปีของคนในพื้นที่แหละ
แต่ถ้านำไปขายก็คือจะได้ราคางามมากอืม
เริ่มที่ตัวอ่อนหรือว่าตัวนางฟ้านะเขาเรียกตัวอ่อนหรือตัวนางฟ้า
เขาจะรับซื้อราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ
ครับเขาจะมีแบบคัดแยกไซส์เห็นไหมส่วนตัวแก่เขาจะรับซื้อที่กิโลกรัมละ
หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ต้องบอกว่าสร้างรายได้อย่างงามให้กับชาวบ้านนะฮะ
ราวหนึ่งพันห้าร้อยถึงสองร้อยบาทต่อคืนอะจริงคืนนึงได้พันสองพัน
โอ้โหดีใจมากนะคุณนึกออกไหมมันได้เยอะก็น่าจับนะครับ
ชาวบ้านเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเพียงแค่จับจักรจันทร์ในระยะเวลาแค่สองเดือนนะ
สามารถทำเงินได้รวมห้าหมื่นบาท สุดยอดต้องไปแล้วคุณชนะ
คืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วเราไป จะไปจับจักรจันทร์ทั้งคืนเลย ใช่
แล้วไม่น่าเชื่อนะคะว่าจักรจันทร์เนี่ยสามารถทำเมนูได้หลากหลายแล้ว
รายได้ก็ดีมากเลยอะแบบนี้ต้องบอกว่าจักรจันทร์พาปังจักรจันทร์พารวย
คือดิฉันเคยไปดูตรงตลาดที่เขาขายแมลงอะคือเยอะจริงนะ
คุณเขาจับกันเก่งเนาะคนที่จับแมลงก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันต้องจับกลางค่ำกลางคืน
แล้วก็ต้องมีวิธีในการจับไงไม่ใช่เราเดินเดินไปเอ๊ะจะจับจับกบก่อนค่ะคุณ นะไม่ใช่ง่ายนะ
แต่ก็ทำให้เห็นว่าธรรมชาติบ้านเราอุดมสมบูรณ์ดีพื้นที่ตรงนั้นก็อาจจะปลอดสารเคมีอะไรด้วย
ก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมกันไปจะได้มีอะไรกินอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะคะ